เอามาดูการซ้อมเผชิญเหตุในโรงพยาบาลกันหน่อยก่อนหน้านี้นำเสนอเป็นระยะ
วัยรุ่นทะเลาะกันและตามไปเอาคืนคู่อริในโรงพยาบาล
โรงพยาบาลก็เลยบอกโอ้โหถ้าเจอแบบนี้ไม่ไหวซ้อมเผชิญเหตุดีกว่า
ไปดูการซ้อมเผชิญเหตุที่โรงพยาบาลอ่างทองเป็นยังไงคุณ
มีหลุดโค้งหลุดค้ำอะไรเลยอะ เออ มันต้องเหมือนจริง
ทะเลาะกันในสถานบันเทิงแล้วก็ตามมาก่อเหตุซ้ำ
งบิวบรรยากาศด้วย ในสถานพยาบาลคุณมันต้องให้เหมือนจริงทุกอย่างเนี่ยนะ
หลังจากนั้นตำรวจเข้ามาและตำรวจก็ควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ด้วย
คือจบแบบแฮปปี้เอ็นดิ้ง
โอ้โหซ้อมจริงจังเลือดตกยังออกกันเลย
โอ้ยน้ำแดงสาดกันไปเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ

ไม่ได้บอกคนที่มาโรงพยาบาลไง

ก็สร้างความแตกตื่นให้กับประชาชนที่พบเห็น

แต่ว่ามีการย้ำว่าเป็นการซ้อมเผชิญเหตุนะคะ
ก็จะต้องมีคนรู้บ้างไม่รู้บ้างเป็นปกติเนี่ยนะคะ
โรงพยาบาลอ่างทองทำไมถึงต้องซ้อมเผชิญเหตุ
เพราะสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
มีกลุ่มวัยรุ่นมาก่อเหตุทะเลาะวิวาสในโรงพยาบาล
เพราะว่าตามกันมาจากสถานบันเทิง
แล้ววันนั้นทำให้โรงพยาบาลได้รับความเสียหาย

ก็เลยจะต้องจัดการซ้อมเผชิญเหตุขึ้นมา
เพื่อให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมีความพร้อม

ดูสิเขาหูตำรวจโดนไปเอ้าตุ๊บตั้มเอ้า

แต่อันนี้ซ้อมไงก็จะได้รับมือได้ถูกต้อง